เราควรจะมองถึงอนาคตในการต่อยอดสำหรับชุดใหญ่แล้วกันเพราะว่าแข่งจบไปสองเกมแล้ว
ไม่สวยอีกเรื่องหนึ่งแต่ผมว่าทีมงานเองก็ต้องการความมั่นใจ
โปรแกรมในรอบปฏิทินนี้
ซึ่งการเจอกับทางไต้หวันและฮ่องกงเนี่ย
ก่อนเกมเรานึกภาพไว้คือ
เฮ้ยยังไงมันต้องชนะแบบแบร์เบอร์

เกมแรกความกดดันมันถาโถมเข้ามา
เพราะว่าเราเสมอกับไต้หวัน
แล้วก็เป็นสไตล์การเล่นที่

แต่สุดท้ายเนี่ยการเจาะเข้าทำมันน้อยมาก
ซึ่งเราต้องการผลการแข่งขันแน่นอนแหละ
คือมันต้องชนะสถานเดียวมากน้อยไม่สนแล้วครับ
โดนกระแสวิจารณ์อะไรก็ว่ากันไปแต่คนทำงานนักเตะก็คงจะพยายามนะครับ
ผลการแข่งขันในเกมนี้แล้วมันก็เป็นแบบนั้นจริง
ทุกคนแสดงให้เห็นนะครับว่ากระตือล้นในการที่จะยืนตำแหน่ง
สอดซ้อนช่วยกันการเข้าหาบอลเวลาให้มีบอลก็พยายามเคลื่อนที่
ไม่ใช่ว่ายืนขาตายอย่างเดียวแล้วก็เล่นได้ค่อนข้างหลากหลาย
ในพื้นที่สุดท้าย ซึ่งเนี่ยคือมาตรฐานย้ำนะครับ มาตรฐาน
ว่าเขาสามารถทำได้ไหมซึ่งผมบอกให้เลยนะครับว่า
จากความคาดหวังนะตรงนี้เนี่ยก็ยังสุ่มเสี่ยงอยู่ใน
สิ่งที่เราจะได้เห็นหลังจากนี้และสิ่งที่มันเป็นอยู่ณตรงนี้
ก็ต้องพูดกันให้ชัดเจนเพื่อให้เราตั้งข้อสังเกตไว้แล้วไปดู
อุ่นเครื่องในรอบต่อไปของทีมไทยหรือแม้แต่เข้าสู่โทรเมนต์ใหญ่
การเล่นในโปรแกรมที่อาจจะไม่ถูกคาดหวังว่าจะมีถ้วยแชมป์
หรือว่าเป็นรายการใหญ่ที่แฟนให้ความสนใจเนี่ย
สังเกตว่า ผลการแข่งขันมันออกมาเนี่ยมันอาจจะจับต้องไม่ค่อยได้นะครับ
ในเรื่องของคุณภาพเกมหรือแม้แต่สมาธิในการแข่งขันตลอดทั้งเก้าสิบนาที
ซึ่งบอกได้เลยนะครับว่าทุกคนมืออาชีพเพียงพอกับการไปรับใช้ทีมชาติ
เน้นย้ำก่อนไม่ใช่ว่าคนนั้นคนนี้ติดมาจากการที่มีเด็กฟงเด็กฝาก
เราบอกให้เลยนะครับว่าเรื่องพวกนี้มันหมดไปในทีมชาติชุดใหญ่แล้ว
แต่ถามว่ามันมีเรื่องของความคุ้นเคยกันไหมการที่อาจจะอยากลองใช้คนนั้นคนนี้มีคนแนะนำมา
อันนี้มันมีแน่นอนกับฟอร์มณปัจจุบันของผู้เล่น
บางคนก็บอกว่าเฮ้ยลองคนนี้ไหมคุณขาตำแหน่งนี้ไหมมาโน่สนใจหรือเปล่า
ผมว่าอันนี้มีแต่เรื่องสำคัญที่สุดที่ต้องตั้งทงคุยกันนะครับ
ทีละประเด็นก็คือตำแหน่งที่ผมคิดว่าไม่มีปัญหาแล้วคือผู้รักษาประตู
ตัวหลักนะครับเรากลับมากันแล้วขาดเพียงแค่กวินธรรมสัจจานันท์
ซึ่งช่วงหลังเนี่ยมีอาการบาดเจ็บเรื้อรังอันนี้อาจจะยากหน่อยในการคัมแบ็กสู่ทีมชาติ
เพราะว่ากับสโมสรเนี่ยยังไม่ได้ลงเลยแต่ถ้าเกิดพูดถึงประตูสามตัวหลักๆก่อนหน้านี้
ก็คือศิวรักษ์เทศสูงเนินแล้วก็ชัดชัยบุตรพรม
ตอนนี้สองคนนี้กลับมาแล้วนะครับอาการบาดเจ็บน่าจะไม่มีปัญหา
แล้วการกลับมาเล่นของชัดชัยในเกมกับทางฮ่องกงก็เห็นชัดว่า
เขาได้ลงเล่นแล้วทีมไม่เสียประตูด้วยซึ่งทีมไทยไม่เสียประตูในรอบ
โอ้โหผมว่าหลายเกมมากๆนะครับเพราะก่อนเนี่ยในอาเซียนเราก็เสียมาแล้ว
ก็เอาเป็นว่าชัดชัยเองเบียดมือหนึ่งกับศรีวรักษ์แน่นอน
ในการแข่งขันกับศิวรักษ์แบบสูสีเลยเพราะว่าศิวรักษ์ก็มีเวทีใหญ่
ส่วนประตูมือสามถ้าพูดถึงมองไปถึงบอลโลกรอบคันเลือก
มือสามอาจจะเป็นการเข้าออก เช่นปฏิวัติคำไหมสมพรยศ
ที่เข้ามากัมพลปฐมอาคกุล กิติพงศ์ไปแถวเชือก
ในกรณีที่กิติพงศ์มีโอกาสแย่งมือหนึ่งกับชัดชัยแต่ถ้าเกิดว่าหลุดจากมือหนึ่ง
ต้องหาทีมเล่นถ้าอยากติดทีมชาติเป็นมือสามนะครับ
เอาพูดกันตามฝีมือแล้วก็คลาสนะครับประตูเนี่ยคือถ้าเกิดใครดีแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เขาไม่เปลี่ยน
ก็เอาเป็นว่าพวกนี้จะเข้าเข้าออกปฏิวัติคำไหมนะครับ
รวมถึงอีกหลายคนที่พร้อมจะสอดแทรกเข้ามาแต่ประตูเนี่ยผมว่ามันอยู่ในกรุ๊ปตรงนี้แหละ
ไม่ได้หนีกันใครที่อยากจะขึ้นมาในลีกอยู่ช่วงหนึ่ง
แต่ตำแหน่งผู้สาประตูประสบการณ์สำคัญมากผมเน้นย้ำนะครับ
ฉะนั้นมันคงไม่หนีจากจุดนี้ประตูผมว่าไม่ใช่ปัญหา
แล้วก็ตอบโจทย์วิธีการเล่นของมาโน่แทบทุกคน
ศิวรักษ์อาจจะมีบอลเท้าที่ไม่ได้ถึงขนาดจะออกบอลได้แม่นยำเหมือนกับที่

แต่ทุกคนมีผิดพลาดจากการออกบอลเท้าหมด
ส่วนลูกการยืนตำแหน่ง ศิวรักษ์ก็จะดีในจุดนี้
ส่วนที่เหลือเนี่ยนะครับช่วงหลังเป็นประตูที่เล่นบอลเท้าดี
หลายต่อหลายคนที่ก้าวขึ้นมา

ผมก็บอกได้เลยนะครับการลองทีมคือการเลือกใช้แล้วกล้าที่จะเอานักเตะที่คิดว่ามันใช่
กับวิธีการของคุณลงแล้วก็เทียบกับตัวที่เคยมีอยู่ว่าเป็นยังไง
และเอาระบบนี้ต่อยอดเพื่อยกระดับแต่บางเกมเดี๋ยวเล่นหลังสามนะครับ
คือหลายแผนที่ลองเนี่ยผมว่าในระดับอาเซียนเนี่ยมันวัดไม่ได้
เกมเราก็เอาตัวรอดจากสถานการณ์ของผู้เล่นที่ใช้ประสบการณ์
แต่พอเราไปเล่นในระดับเอเชียเนี่ยเราจะปรับระบบเยอะเนี่ยเราเห็นแผลแน่นอนนะครับ
กับเวลาที่เราขึ้นไปแล้วเราเสียบอล
ซึ่งในเกมกับไต้หวันแล้วก็ฮ่องกงแค่นี้
เราก็เห็นแผนแล้วครับว่าพอไปเล่นเป็นเกมเยือน
เจอจังหวะเร็วของคู่ต่อสู้ที่เขาไม่ได้รับเราอย่างเดียว
เขามีจังหวะโต้กลับที่ค่อนข้างอันตราย

หลังผมว่าตอนนี้มันได้ชุดที่ดีที่สุดไปแล้วครับ
โอเคดีเกินคาดในมุมที่ผมคาดการณ์
แต่ว่าต้องวัดนะครับว่าคุณภาพที่คุณเจอกองหน้า
ในระดับพวกตัวเร็วที่เขาสามารถเลี้ยงกินตัวได้
แล้วก็มีสปีดการเล่นที่ดีสองกองหลังคู่นี้เนี่ย
มันต้องมีใครสักคนหนึ่ง ที่อาจจะต้องหลุด
แล้วก็ไปหาอีกคนนึงเพื่อมาสอดประสอนตรงนี้
เพื่อให้กองหลังมีความลงตัวมากยิ่งขึ้น

เป็นรองกิจสดากาแมนหรือว่าจักรพันธ์ภัยสุวรรณ

ถ้าจับมาให้เกิดความลงตัว
มันก็อาจจะดีกว่าไหมนะครับ

มันหนีไม่ได้แล้วเหลืออย่างเดียวคือคุณต้องผสมแล้วครับว่า
คู่หลักที่คุณคิดว่ามันลงตัวกับการยกระดับทีมนะ
ผมเน้นย้ำว่ายกระดับทีมไม่ใช่การมาหามาตรฐาน
เหมือนสองเกมนี้มาตรฐานไต้หวันตกไป

คือมันกลายว่าฟุตบอลมันเหมือนกับอารมณ์เฮ้ยแล้วมันจับต้องได้ไงว่า
เราจะยกระดับไปข้างหน้าได้ยังไงอ่าส่วนริมเส้นนะครับ
พวกพวกแบ็คเนี่ยว่าแบ็คซ้ายเนี่ย
คือการขาดหายของธีรทรยังเป็นปัญหาอยู่ตรงที่ว่า
ใครจะมาแทนนะครับเพราะว่าการใช้พีรพัฒน์เนี่ย
ผมว่ามาโน่รู้เพียงแค่จังหวะกับพีรพัฒน์
เคยใช้งานกันในสโมสรแต่สิ่งที่เรายังไม่ได้มาเลยคือ
คุณภาพอย่างแท้จริงในการที่เราจะยกระดับเกมด้านข้าง
ฝั่งซ้ายเวลาที่ไม่มีธีรทรทำยังไงล่ะครับ
ต้องชัดเจนว่าเฮ้ยฝั่งซ้ายใครจะเล่นบ้าง
ฉัดมงคลมาตรงนี้โอกาสก็ยังน้อยอยู่แต่เรียกไปติดเนี่ยครับ
เราก็เลยไม่รู้ว่าเฮ้ยเขาจะช่วยได้ไหมในอนาคตนะครับ
ฝั่งขวาเนี่ยมิเกลสันมาเติมเต็มตรงนี้แบ็คขวาคนอื่นก็ลำบากเหมือนกัน
ต้องยอมรับนะครับว่าปรับตัวค่อนข้างเร็วและข้างบนจะหาตัวปีกแบบไหน
เล่นกับนิโคลัสมิเคลสันให้มาประสานงานแล้วเกิดความลงตัว
เหมือนที่ชานโรงทำในเกมล่าสุดแล้วก็ดีในระดับหนึ่งที่น่าพอใจมาก
แต่ถ้ามีคนอื่นดีกว่าทำได้ไหมสมมุติในกรณีเอาเกิด

คือมันต้องมีแล้วแต่กงกลางเนี่ยเยอะมาก
ยิ่งเยอะยิ่งปวดหัวเพราะมาโน่ผสมเปลี่ยนแปลงตลอดครับ
เดี๋ยวคนนี้จับกับคนนี้อีกเกมนึงเอาเล่นเป็นกองกลางสามคน
อีกเกมนึงรับตัวหนึ่งลุกสองตัวอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันกลายว่า
ตำแหน่งบางเกมไม่ธรรมชาติบางทีดันสารัฐขึ้นไปเล่นตัวบน
เป็นตัวลุกอะไรอย่างเงี้ยนะครับบางทีอ้าวดันขึ้นไปมีพิธีวัฒน์
เป็นตัวบนก็มีเหมือนกันคือรู้ว่าฟุตบอลมันเคลื่อนที่ได้
อันนี้มีปัญหาแต่ประเด็นคือเราอาจจะเห็นมากกว่าว่า
โครงของทีมมันคืออะไรตัวลุกข้างบนผมว่าตอนนี้นิ่งแล้ว
แต่ปัญหาที่เจอคืออะไรไหมครับเดี๋ยวมีสุประชัยมาเสริม
มีสุพนัทมาเสริม อันเนี้ยคุณจะทำไงให้มันกลมกล่อม
ซึ่งเกมที่สองกับฮ่องกงที่เพิ่งจบไปเนี่ยเห็นแล้วว่ามันเล่นร่วมกันได้
เพราะว่าข้างบนเนี่ยผมว่าเรื่องของเซนต์ฟุตบอลมันสำคัญมากนะครับ
เหนือจากการซ้อมที่ต้องย้ำคิดย้ำทำซึ่งวิธีการมันก็ต้องเฉียบ
มันต้องเร็วขึ้นแม่นขึ้นแล้วก็ใช้โอกาสไม่เปลือง
ซึ่งข้อหลังเนี่ยเป็นเรื่องที่เราแก้ไม่ได้มาหลายลุคหลายสมัยของทีมชาติไทย
กับการที่สวนตูมเดียวแล้วเราจะได้ประตู
อันนี้มันก็อยู่ที่การฝึกซ้อมเลยนะครับ
ถ้าสถานการณ์ในการซ้อมมันเข้มข้นมากพอ
สถานการณ์ในเกมจริงผมว่าเราใช้โอกาสเต็มที่
ไม่เกิน สองสาม ครั้งเราก็ต้องได้

ในเกมของไต้หวันเนี่ยมันทำให้เราคิดว่า
ครองบอลแล้วครองไปทำอะไร

หรือว่าคุณไม่เห็นว่าข้างบนจะโจมตียังไง

มันก็เหมือนกับทำลายเกมของตัวเอง

อันนี้คือการบ้านสำคัญมาก
ที่มาโน่เองอาจจะต้องค่อยทบทวน

เพื่อให้ทีมมันเล่นแบบกระชับมากขึ้น

แล้วก็ไปอันตรายในพื้นที่สุดท้าย

แล้วก็สิ่งที่จะต้องคุยกันอีกทีหนึ่งก็คือ

มันก็วัดผลการแข่งขันได้อยู่แล้ว

ในมุมของการแข่งขันในช่วงที่ผ่านมา
แต่ผมก็ยังเชื่อว่าถ้าเอากันแบบด้วยวิธีแท็ก
นะครับคุณภาพผู้เล่นเนี่ยเราก็มีผู้เล่นที่ออกไปเล่นต่างแดนอย่างต่อเนื่องมากกว่าเขาในช่วงหลัง
แล้วก็เด็กก็น่าจะมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้น
จากการที่เล่นด้วยกันแล้วมีวิธีการที่มันชัดเจนหลังจากนี้
คืออันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องสังเกตแล้วก็ต้องมาดูด้วยกันในเกมรอบต่อไป
นะครับกับการเรียกตัวด้วยในหลายตำแหน่งว่าบางคนเอามาแล้วไม่ได้ใช้เนี่ยคือมันหมดเวลาแล้วครับ
เช่นอนันต์ยอดสังวานเนี่ยสุดท้ายเนี่ยถ้าจะใช้รอบหน้าคือคุณก็ต้องชัดเจนว่าเขาเหมาะที่จะเข้ามาในแท็กติกของคุณ
แทนตำแหน่งใครด้วยไม่ใช่เพียงแค่เออเห็นฟอร์มดีแล้วชอบแล้วคิดว่าอยากจะเรียกมาลอง
ซึ่งอันนี้มันไม่ผิดนะครับแต่เอามาแล้วต้องลองนี่เรื่องสำคัญถ้าเอามาแล้วไม่ลองเอาพื้นที่ของคนที่จะใช้จริงๆมาทำได้แล้วครับเพราะเวลามันเหลือไม่เยอะนะครับ
คุณมีเวลาในการดูผู้เล่นทุกๆคนในลีกนะครับว่าคนนี้เหมาะแท็กติกคุณหรือเปล่าถ้าคุณตั้งแท็กติกระบบวางไว้ปึ้งคุณจะหาผู้เล่นพวกนี้มาใส่ได้เลยครับเพราะคุณไม่ต้องเสียเงินซื้อคุณแค่ขอจากสโมสรเข้ามา ในช่วงเวลาที่เหมาะสมเขาก็จะปล่อยมาให้คุณซึ่งการรวมตัวกันของผู้เล่นเนี่ยบางครั้ง มันอาจจะ

ที่เรามองเห็นแล้วก็อยากจะคุยแล้วก็แลกเปลี่ยนกันนะครับเราก็ไม่ได้ไม่ได้ถูกทุกเรื่องนะฮะโค้ชเองมาโน่เขาก็มีแนวทางในการทำของเขาแต่ถ้าผลงานไม่ตอบโจทย์และยังเจอเรื่องเดิมเหมือนในสองเกมเนี้ยที่เห็นปัญหาชัดเจนนะครับผมว่าอันเนี้ยมันก็อาจจะหนักที่เขาจะต้องโดนกระแสวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็โจ

จะได้เจอกับที่สองของกลุ่ม B ซึ่งผมว่าที่หนึ่งตอนนี้ของกลุ่ม B มันคือเกาหลีใต้ พูดตามตรงเราสู้เกาหลีไม่ได้ครับ ด้วยคุณภาพเกาหลีหลายคนชุดนี้คือดีมากดีจริงๆนะครับไปดูแต่ทีมที่เป็นคู่แข่งในสายของทางเกาหลีอย่างเช่นกาตาร์และอิหร่านเนี่ยกาตาร์อิหร่านเสมอกันผมจะมองว่าเอ้ยยังเบากว่าคือ

ก็จะมีอย่างต่อเนื่องในหลายชุดนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันกับเคลียร์ริมเส้นนะครับถามจริงตอบตรงกับผมเจวรปัตรนะครับ

เจอกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปสวัสดีครับ